มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเป็นเรื่องเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ
น้องคนหนึ่งอายุสองขวบเศษเท่านั้นนะคะ
คือมีอาการอาเจียนน้ำลายฟูมปากนมฟูมปากเลยนะคะปรากฏว่าพาไปที่โรงพยาบาลสิชน
คืออะไรคะเหรียญบาทค่ะเหรียญบาทน้องกลืนเข้าไปในหลอดอาหารนะคะ
คุณหมอชื่อว่านายแพทย์อารักษ์วงวรชาติ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนที่นครศรีธรรมราช
เป็นคนเอาภาพนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราว
คือลักษณะไว้เตือนภัยนะคะไว้เป็นอุทาหรณ์
เขาบอกว่าคนไข้เป็นเด็กสองขวบหลังกินนมเสร็จ
แล้วก็ถูกปล่อยให้เล่นในบ้านคนเดียวฟังไว้นะคะ
ถูกปล่อยให้เล่นในบ้านคนเดียวพอผู้ดูแลเผลอ
หันมาดูอีกทีเด็กก็เริ่มมีอาการสำรอกอาเจียน
นมและน้ำลายฟูมปากก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสิชน
พอซักประวัติก็ไม่เจอไม่พบสิ่งผิดปกติ
ก็เลยสันนิษฐานว่าเด็กน่าจะกลืนวัตถุบางอย่างลงคอเข้าไป
ตัดสินใจส่งตัวเด็กไปเอ็กซ์เรย์
แล้วเห็นมีวัตถุกลมในหลอดอาหาร
ตอนแรกรอก่อนเผื่อว่าเหรียญบาทจะหลุดลงกระเพาะอาหาร

แต่เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
เหรียญมันยังติดอยู่ที่หลอดอาหาร
หมอก็เลยตัดสินใจเอาล่ะเพื่อความปลอดภัยของเด็ก
ส่องกล้องแล้วก็คีบมันออกมาแบบนี้ค่ะ
ในที่สุดสามารถคีบเหรียญออกมาได้
ทีนี้ไปสำรวจตรวจสอบหลอดอาหารของน้อง
มีแผลเล็กน้อยแต่ไม่ทะลุ
ให้น้องนอนที่โรงพยาบาลอีกสองวัน
เพื่อสังเกตอาการแล้วก็กลับบ้านได้
หมอผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนก็เลยบอกว่า
ตั้งใจว่าจะนำภาพนี้มาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์
ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ดูแลเด็กเล็ก
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เห็นว่าคุณรสลินก็เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ใช่ไหม ใช่แต่
ครั้งนั้นคือมันหล่นไปที่หลอดลมกับตายเหมือนกัน

กงใช้นิ้วล้วงออกมาแล้วก็อ้วกออกมาได้สำเร็จ
โอ้โหระวังอย่าเอาเหรียญไปใกล้มือเด็กนะ

มันคาอยู่มันก็หายใจไม่ออกนะ นะครับ ค่ะ